มาถึงเรื่องนี้ที่มีทัวร์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
พุทธศาสนิกชนที่ดูข่าวนี้อยู่ช่วยบอกหน่อยว่าทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ค่ะ

คือภาพมันเล่าเรื่องได้ หมดเลยคุณผู้ชมฮะ ก็พระฉันข้าว ในบาตร ตรงตามตัวเลย มันเกิน บรรยายฮะ เอาเบิ่งเอาอืม
แต่ทำไมลงไปในนั้นล่ะ อืมแล้วทำทำไม
คำถามคือ แล้ว ทำให้พุทธ ศาสนาเนี่ยเสื่อมเสีย นี่ถ้าผู้ให้ นี่ถ้าผู้ให้ความร่วม มือ

พระสงฆ์ต้นเรื่องที่อยู่ในบาทเนี่ย คุณผู้ชมคือพระครูอุบล เขมพร โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่
แล้วท่านเป็นเจ้าอาวาสเลยนะเจ้าอาวาสวัดอุบลบรทิพย์
แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
มาชี้แจงว่าอ๋ออัตมารับนิมนต์ไปร่วมงานบนถนนวัฒนธรรม
แล้วก็เลยฉันเพลที่วัดปุราบ้านเป้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อาตมาเนี่ยไปเห็นบาทยักษ์ บาทยักษ์บาทใหญ่เลยล่ะ
ไม่ใช่อำนาจบาดใหญ่นะคือบาดใหญ่จริงคุณผู้ชม
อ่าบ่ลืม ส่วน มาก มีแต่ ตัวกัน นะ ค่ะเส้นผ่านศูนย์กลางหกสิบ เซนติเมตร ลึกแปดสิบเซน
อาตมาก็เลยลงไปนั่งฉันเพลท่านทำทำไม
อัตมาอยากจะสื่อเป็นคติธรรม

ไม่รู้ อันนี้ดอมไม่รู้นะ แต่ท่านบอกว่าอยากจะสื่อเป็นคติธรรม โอ๊ย อืม
คิดว่าท่านน่าจะเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ฉันข้าวในบาทจริง
ส่วนตัวท่านเชื่อว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังดูครับ ค่ะ อาตมาเข้าไปด้วยความเคารพอาตมาบ่ได้

เป็นอันนี้ อาตมาคิดพอแต่สมัยพระพุทธเจ้าเผยแผ่พุทธศาสนาใหม่ เพิ่นสามารถเอาบาตร เอาพญานาคของในบาตร เฮ็ดไปเนี่ยเพื่อว่าหาคำว่าสันของในบาตร

คติธรรมคำว่าฉันข้าวในบาทคือต้องเข้าไปฉันแบบนี้
หรอ นี่คือสื่อเป็นคติธรรมในความหมายของพระครูอุบลเขมพร เออ
แต่คือท่านก็บอกว่าอะไรนะเมื่อก่อนเคยมีพญานาคเข้าไปอยู่ในบาทใช่ไหม
ขณะที่พระพยอมกรายาโนครับเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็มองว่า
ทำแบบนี้ไม่รู้ว่าประโยชน์อยู่ตรงไหน โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
ซึ่งหากบาดล้มหรือว่าโค่นลงไปจะเจ็บตัวซะเปล่าๆ
จึงอยากฝากถึงลูกศิษย์ว่าช่วยกันเตือนท่านหน่อย
อย่าไปสนับสนุนให้ทำอะไรแปลก
พระพยอมยังยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ซึ่งเรื่องนี้ ผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมฟังพระพยอมกัลยาโนครับ
ทำอย่างเงี้ยเขาเรียกทำตนให้ลำบาก
แทนที่จะนั่งฉันข้างนอกสบายๆ
แม่ข้างนอกไม่อยู่ไปอยู่ในบาตร
ไม่ทราบว่าจำวัดในนั้นด้วยหรือเปล่า

จำวัดใน บาตรด้วยหรือ เปล่าจำวัด คือนอนในนั้นด้วย หรือเปล่า?คือ
ไม่ได้คำตอบแต่ได้คำถามมาใหม่

นี่เอาจริงพระท่านพระพยอมท่านยังบอกเลยแบบ

ว่าเอ๊ะคติธรรมแล้วมันคืออะไรอะ

อะจนจบข่าว ฉันข้าวในบาท
ถ้าฉันบาทในข้าวอันนี้แปลกแต่นี่ฉันเออฉัน
ข้าวในบาทนะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันแหละ

บอกว่าคิดว่าพระครูอุบลเขมพร
น่าจะมีเหตุผลของท่านเองแหละ

เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านจำนวนมากครับ